เรื่องของน้องหมาเห็นบ่อยหมาแมวชอบหัวไปติดไอ้ตรงซี่กรงประตูรั้ว
แล้วมันเกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมไปดูนาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามจะช่วยมันนะคะ

จับจับขาไว้ เอาผ้าจับขาไว้

เหรอ

เราก็ลุ้นอยู่นะมันก็ร้อง

เนี่ยจังหวะประตูเลื่อนเนี่ยกลัวเหลือเกินว่า

อันนี้เกิดขึ้นที่ไหนนะคะนี่คือหน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลไม้งามค่ะพยายามช่วยน้องหมาพันธุ์ไทยเพศเมียนะคะสีขาว
แต่เขายังไม่รู้เลยนะว่ามีเจ้าของหรือเปล่า
ลักษณะคุณเขาบอกว่ามันท้องโตเหมือนท้องแก่ด้วยนะ
หัวติดอยู่ตรงประตูรั้วเหล็กที่บ้านหลังนี้ที่บ้านหนองกระโฮค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากติดอยู่เป็นชั่วโมงแล้วในขณะที่พยายามเจ้าที่เข้าไปช่วยคุณนึกว่า
คือมันคงเจ็บหนึ่งเจ็บและกลัว
พอเจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยมันก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมาช่วยหรือมาทำให้มันเจ็บขึ้น

มันก็ดิ้นดิ้นดิ้นใหญ่เลยสุดท้ายเอาไอ้เครื่องมือพยายามมางัดมาคีบเอาไอ้เหล็กให้ขาดออกจากกัน
แต่ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะหมากลัวมากแล้วดิ้นอยู่ตลอดเวลา
คุณรู้ไหมมันดิ้นจนกระทั่งที่เท้าสี่ข้างมันเป็นแผลเลยแล้วเลือดไหลคุณเห็นไหม

ใช่เพราะอะไรมันตะกุยมันตะกุยจนเลือดออกแล้วเจ้าที่งัดค่ะตัดค่ะไอ้เหล็กตัดตัดตัดอยู่เป็นชั่วโมงสุดท้าย
ขอดูหน่อยค่ะออกได้ไหมออกนะคะคุณผู้ชมคะไม่ต้องห่วงออกค่ะ
นี่แหละโอ้ยลูกเอ้ยรอดแล้วพอออกมาได้เสร็จวิ่งไปเลยค่ะออกไปทางบ้านหลังนึง
ชาวบ้านเขาบอกมันน่าจะแอบเข้าไปที่บ้านหลังนี้ไม่ใช่หมาของบ้านนี้นะ
แต่แอบเข้าไปตอนเขาเปิดประตู

นี่แหละตอนคงจะพยายามไปหาอะไรกินแล้วเจ้าของบ้านคงไม่รู้ว่ามีหมาแอบเข้าไปไปปิดประตูแล้วมันคงคิดว่าตัวเองจะมุดรั้วออกไปได้
สุดท้ายเลยติดอยู่แบบนั้นแหละค่ะ